คุณผู้ชมค่ะไปต่อที่หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่าแล้วเปลี่ยนอารมณ์นะคะ
คุณผู้ชมนะคะคนนี้เลยนะบอกเลยว่ามาแรงมากเลยนะคะ
สำหรับอินสารินคนนี้นะคะ ไปที่ไหนเนี่ยโอ้ยมีแต่คนแห่แหนกันไปคุณผู้ชม
ดิฉันเคยไปงานคนนึงเนี่ยป้ายไฟเนี่ยมาตลอดเลย
และล่าสุดดีใจกับแฟนด้วยกำลังจะมีแฟนมิตติ้งกันแล้วนะคะ
แบบนี้คนมองว่านักแสดงหนุ่มแอบเร่งค่าตัวรัว
จนตอนนี้เทียบไปถึงพระเอกรุ่นพี่หลายคนแล้วนะ
ซึ่งน้องอินค่ะก็รีบออกมาชี้แจงเลยนะว่า

พร้อมยืนยันว่าราคายังกรุบกรีบสมเหตุสมผลจ้า
กำลังหาสถานที่อยู่เพราะว่าเราก็อยากให้ดีกับทั้งแฟนคลับด้วย

มีซ้อมร้องเพลงเพิ่มขึ้นมีซ้อมเต้นครับ
แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่แบบว่าเราอุบไว้ก่อน

แต่ผมเชื่อว่าผู้จัดการผมพี่หญิงยังไงก็สมเหตุสมผลครับผมเราทำงาน